อันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีห้ากว่าที่ผ่านมาค่ะ

มาเร็วปรากฏว่าไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์
เป็นมอเตอร์ไซค์ของคุณครูสอนคณิตค่ะ
ครูกำลังจะไปสอนปรากฏครูเสียชีวิตเลยค่ะ
โอ้ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดช็อตชนใช่ไหมคะ
คือภาพอาจจะไม่ชัดนะแต่จังหวะนี้ชนไปแล้ว

นี่จังหวะนี้ค่ะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นตีห้ากว่า
เส้นนี้คือเส้นสุขุมวิทย์พัทยาสัตหีบค่ะ
อยู่ตรงข้ามแมคโครที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
คือกล้องหน้าบ้านเนี่ยจับภาพได้
ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดแต่ว่าเสียง

กระบะคันที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเขามาเร็ว

ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์กระจายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะ
แล้วกระบะคันนั้นจอดดูไหมไม่ได้จอดค่ะ
ขับหนีไปเลยปล่อยให้ฝั่งคนเจ็บ
ก็คือคุณครูสอนคณิตศาสตร์นอนแน่นิ่งอยู่ที่ถนน
และตำรวจสพสัตหีบรวมถึงกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ

ยามาฮ่าสปาร์คสีดำเทา
ทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังแปดศูนย์สามหกชลบุรีเนี่ยนะคะ
สภาพมอเตอร์ไซค์โอ้โหเสียหายหนัก

คนขี่เนี่ยคือคุณครูจรัญญาตันมีสุขอายุ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ

ที่โรงเรียนนาวิกโยธินบุรณะ

แล้วที่ศีรษะของครูเนี่ยมีแผลใหญ่มากนะคะ
กู้ภัยต้องช่วยกันประถมพยาบาลเมื่อสักครู่
แล้วท้ายที่สุดยื้อชีวิตครูไม่ได้จริงค่ะ

ส่วนทางด้านสามีของคุณครูเนี่ยก็คือนาวาโทชวลิตตันมีสุข
บอกแบบนี้ก่อนเกิดเหตุฝั่งภรรยาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ออกมาจากบ้านพักจะไปสอนพิเศษให้กับเด็ก
ที่โรงเรียนนาวิกโยธินบุรณะค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงถนนเส้นนี้
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยนำศพส่งชนะสูตรโรงพยาบาลสัตหีบกมสิบ
ส่วนทางตำรวจก็จะมีการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หน้าบ้านหลังเมื่อกี้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย

จะได้ตามล่าตัวคนขับกระบะเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ